ผอโรงพยาบาลศรีชนคุณนัทพงศ์ที่นครศรีธรรมราช
โพสต์เตือนเลยค่ะมีคนไข้อยู่กรณีหนึ่งเนี่ยเจ็บคอเจ็บเจ็บอยู่ตลอดเลยค่ะ
ทำยังไงก็ไม่หายปรากฏว่าเขาส่องกล้องดูถึงได้รู้ว่า
ฝอยขัดหม้อค่ะที่มันเป็นลวดเส้นเล็กเนี่ย
มันปนไปกับอาหารแล้วกินเข้าไปมันก็แทงที่ลำคออยู่อะค่ะ
ทำยังไงก็เลยไม่หายต้องผ่าตัดฉุกเฉินเลยคุณผู้ชมนี่ดูค่ะ
ฝอยขัดหม้อ โอ้โหหลุดเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
คือเวลาเราขัดบางทีมันก็เป็นไปได้นะมันหลุดแล้วมันติดอยู่ที่ภาชนะ
แล้วก็อาจจะปนเปื้อนไปกับอาหารนะคะ
เรื่องนี้คุณนายแพทย์อารักษ์วงวรชาติค่ะผอโรงพยาบาล
สิชนนครศรีธรรมราชโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะบอกเป็นเคสตัวอย่างเลย
ผู้ป่วยเนี่ยไปกินอาหารนอกบ้านกินหมูกระทะ แหม อืม
หมูกระทะมันก็ต้องมีฝอยขัดหม้อขัด กระทะใช่ไหมมันมีรอยไหม้อะไรอ่าใช่ใช่
คือไปกินด้วยความอเล็ดอร่อยเลยรู้ตัวอีกทีตอนจ่ายเงินทำไมปวดตรงคอจังเลย
ลำคอปวดมากเลยกลืนน้ำลายก็ปวดดื่มน้ำตามเข้าไปยิ่งปวด
อาหารที่กินมันไม่ได้มีปลาไม่ได้มีกล้างไม่มีกระดูกเลย
แล้วมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นไปถึงบ้านยิ่งกลืนน้ำลายยิ่งปวดมาก
เอาไฟฉายส่องดูคอก็ไม่มีอะไรผิดปกติ สุดท้ายเนี่ยทนไม่ไหวไปโรงพยาบาลค่ะอืม
หมอก็เอาเครื่องมือส่องในลำคอยังไม่เจอนะคะสิ่งแปลกปลอม
เลยไปตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ตรงลำคอเห็นภาพรังสีอ่านผลว่า
มีสิ่งแปลกปลอมเหมือนโลหะขนาดยาวประมาณ หนึ่งจุดสี่หก เซนติเมตร
เซนกว่าค่ะแทงอยู่แทงฝังอยู่ตรงลำคอ
ส่วนลึกใกล้กับฝาปิดกล่องเสียงโอ้โหแล้วมันคือสิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณหมอที่เขาไปไปดูเนี่ยเขาก็เลยปรึกษากันนะคะเอาเอา
เอาใช้วิธีผ่าตัดส่องกล้องชนิดพิเศษนะคะส่องเข้าไปก็เจอเลยค่ะ
เอาชิ้นส่วนนี้ออกมาแล้วก็พบว่ามันคือส่วนฝอยเหล็กขัดหม้อ
พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปทิ้มแทงฝังอยู่ในลำคอด้านซ้าย
โอ้โหผ่าตัดออกออกมาได้คือพอรู้ว่าเป็นไอ้เศษเศษฝอยขัดหม้อตรงนี้
รู้เลยว่าความเจ็บปวดมันจะขนาดไหนเอาง่ายคือถ้ามันทิ้มนิ้วเราเนี่ย
กล้างปลายังรำคาญจะตายเลยนี่มันเป็นแบบเป็นฝอยขัดหม้อน่ะลองคิดดูสิ
ทิ่มอยู่ตรงเนื้อ ลำคอด้านในที่มันอ่อนๆเป็นอวัยวะภายในเนี่ยค่ะ ครับ
โอ้โหโชคดีนะคะที่มาหาหมอแล้วเอาออกได้สำเร็จ
เพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้นานกว่านี้

ก็อาจจะติดเชื้อรุนแรงด้วยนะคะ

คุณหมอโพสต์ลงไปเป็นการเตือน

ก็คงจะต้องระมัดระวังล่ะ
บางทีเราขัดถูมันอาจจะมีเศษ
หลุดลอกออกมาแล้วก็ติด ไปกับภาชนะได้ ฮะ
พอใส่อาหารมันก็ปนเปื้อนเข้าไปนะคะ